คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะคะ

ผู้ชุมนุมไปปักหลักชุมนุมกันที่แยกประทุมวันนะคะ
ปิดการจราจรตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที
ตำรวจเริ่มใช้มาตรการเพื่อให้ผู้ชุมนุมยุติการชุมนุมนะคะ
จอใหญ่คือภาพย้อนเหตุการณ์นะคะ

มีการนำกำลังตำรวจหลายกองร้อยค่ะ
มาพร้อมโลกเกราะเดินเรียงแถวมาที่แยกเฉลิมเผ่า

ห่างจากแยกประทุมวันที่มีผู้ชุมนุมอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
ตรึงกำลังก็ได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมสลายตัว
ถ้าไม่ปฏิบัติการตามที่เจ้าหน้าที่มีคำสั่งออกมา
ก็จะมีมาตรการในการฉีดน้ำนะคะ
เจ้าหน้าที่ประกาศเตือนว่าจะมีการฉีดน้ำ
มีผู้ชายคนนึงพยายามจะเข้าไปดันเจ้าหน้าที่
ผู้ชุมนุมด้วยกันต้องดึงออกมา
ไปดูภาพบรรยากาศช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ

ภาพที่เห็นอยู่คือภาพเมื่อตอนเย็นนะคะ
นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีตำรวจประกาศแจ้งให้ผู้ชุมนุมทราบอีกครั้ง
ผู้ชุมนุมพยายามนำรั้วเหล็กมาวางเป็นแนวกั้นเพิ่ม
แล้วก็มีการนำร่มมากางเอาไว้นะคะ
เพื่อกันน้ำและมีการเครื่องถุงดำใส่เจ้าหน้าที่
ก็จริงจริงแล้วมีการพยายามเจรจากันอยู่นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่า
ให้เวลาหนึ่งนาทีก่อนที่จะมีการฉีดน้ำ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
เจ้าหน้าที่นับถอยหลังเลยค่ะแล้วก็ประกาศหมดเวลา
ฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ แต่น้ำไม่แรงครับ
ฉีดโดนตำรวจที่ตรึงกำลังอยู่แถวหน้าคือฉีดไปแล้วโดนตำรวจด้วยกันเองที่ยืนอยู่แถวหน้าสุด
ตำรวจก็เลยฉีกแถวให้รถน้ำขยับไปด้านหน้า
แล้วก็เนี่ยค่ะก็ฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
ตำรวจเริ่มขยับแนวประชิดผู้ชุมนุมมากขึ้น มีการคว่างปลาสิ่งของ
ออกมาจากฝากฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมบ้างนะคะมีรั้วเหล็กขวดน้ำกรวยจราจร
รถฉีดน้ำควบคุมฝูงชนคันที่สองค่ะขับเข้ามาจอดคู่แล้วฉีดน้ำใส่
ช่วงเวลาดังกล่าวมีน้ำเป็นสีน้ำเงินและสีเขียวนะคะ ช่วงทุ่มหนึ่งเป็นช่วงที่วุ่นวายค่ะคุณผู้ชม
เมื่อทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเริ่มดัน ดันเข้าไปที่ฝั่งผู้ชุมนุมนะคะ
อันนี้เป็นน้ำสีสีเห็นไหมคะดันแล้วก็มีการปะทะกันชุลมุนค่ะ
แล้วก็ฉีดน้ำไปด้วยดันไปด้วย แต่เป็นเมื่อช่วงเย็นนะฮะ
ละมุนเมื่อตอนทุ่มหนึ่งเป็นภาพทุ่มหนึ่งนะคะ มีการยิงแก๊สน้ำตาใส่บริเวณหน้า
โรงภาพยนตร์ลีโด นาทีที่ผู้ชุมนุม ถูกน้ำฉีดใส่โดนแก๊สน้ำตา
ผู้สื่อข่าวเองด้วยนะคะทั้งแสบตาทั้งแสบผิว
ต้องใช้น้ำเปล่าล้างทำความสะอาดเพราะระคายเคืองผิวระคายเคืองตา
ก็ต้องแยกกันไปคนละทิศคนละทางค่ะหลังจากนั้นก็พยายามกลับมา
ตั้งแนวกันใหม่ที่กลางแยกนะคะก็เป็นจุดปะทะ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยตั้งแถวอยู่ด้วยมีการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมอีกรอบหนึ่ง
ผู้ชุมนุมก็แสบตาแสบผิวกันนะคะนี่นะคะ มีสามเณรค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานไปว่ามีสามเณรเดินไปที่รถน้ำของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ยกมือไหว้เจ้าหน้าที่นะคะ ขอให้เจ้าหน้าที่หยุดฉีดน้ำ
นี่ค่ะภาพนี้นะคะเมื่อช่วงหัวค่ำนะคะ
ช่วงประมาณสักทุ่มกว่ายกมือไหว้เจ้าหน้าที่
ให้หยุดฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม เจ้าหน้าที่ก็ถอย
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่มาตั้งขบวนอีกที่หน้ารถนะคะที่หน้ารถฉีดน้ำ
แล้วก็ที่บริเวณบันได บี ที เอส ก็มีตำรวจควบคุมฝูงชน
ยืนปิดเส้นทางห้ามผู้ชุมนุมขึ้นไป ช่วงเวลาประมาณทุ่มสิบห้านาที
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำต่อค่ะประกาศให้กลุ่มผู้ชุมนุมเลิกชุมนุม
แล้วก็พยายามประชิดเข้าไปนะคะนี่นะคะเป็นภาพเมื่อช่วงทุ่มสิบห้านาที
กลุ่มผู้ชุมนุมยกมือไหว้เจ้าหน้าที่แบบนี้นะคะนั่งกราบเลยยกมือไหว้
ประมาณเกือบเกือบทุ่มครึ่งที่หน้าสยามเซ็นเตอร์ค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ตะโกนให้ถอยแล้วก็จะไปรวมตัวกัน
ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย หลังจากนั้นที่หน้าสยามเซ็นเตอร์
กลุ่มผู้ชุมนุมก็พยายามตะโกนบอกกันอะนะคะ ตะโกนบอกกันต่อเนื่อง
จะเป็นภาพที่ต่อเนื่องกลุ่มผู้ชุมนุมก็เดินทยอยกันไป
ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ ครับนี่เราไล่เรียงเหตุการณ์
ตั้งแต่ช่วงเย็นมาถึงช่วงค่ำนะครับส่วนภาพล่าสุดเนี่ย
ท่านดูทางอีกจอหนึ่งของท่านนะฮะส่วนภาพแฟ้มภาพเนี่ย
ช่วงค่ำที่เราไล่เรียงนะครับ คือตำรวจได้ประกาศ
พรกรฉุกเฉินให้ผู้ชุมนุมกลับบ้านนะครับแล้วก็ฉีดน้ำเป็นระยะ
แล้วก็มีเหตุชุลมุนเป็นระยะนะครับทั้งผู้ชุมนุม
สื่อมวลชนเองก็สำลักน้ำสำลักแก๊สน้ำตานะครับ
เจ้าหน้าที่เองก็มีเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บเช่นกันนะครับ ผู้ชุมนุมบางส่วนก็ถูกควบคุมตัวไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็ถือโล่เข้ามาแล้วก็ประชิดเข้าพื้นที่เรื่อยจนถึงแยกปฐุมวัน
แต่ก็ยังมีผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับที่ยังปักหลักอยู่ในพื้นที่
แต่ส่วนใหญ่ก็พากันแยกสลายตัวออกไปจากพื้นที่แยกปฐุมวันนะครับ
บางส่วนก็ไปที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็มีนะครับ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
แล้วก็เอาแผงเหล็กกระถางต้นไม้ที่ผู้ชุมนุมมาตั้งกั้นแนวไว้เนี่ย
เอาออกไปทั้งหมด ก่อนที่ตำรวจจะเตรียมตั้งแนวอีกครั้งนะครับ
แล้วก็มีการใส่หน้ากากป้องกันเอาไว้ แล้วก็เดินเข้ากระชับพื้นที่ไปเรื่อยนะครับ
พร้อมกับมีการส่งสัญญาณให้ผู้ชุมนุมเนี่ย ถอยออกจากพื้นที่ไปนะครับ
แล้วก็ระบุว่าจะมีการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมแล้วก็จะต้องใช้เครื่องมือตามที่มีอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ
ก่อนจะเข้ากระชับพื้นที่นะครับมาถึงแยกประทุมวันนะครับ
ครั้งหนึ่งเข้ามาก็เคลื่อนเข้ามาสักห้าเมตรสิบเมตร
แล้วก็ฉีดน้ำแรงดันสูงผสมสีเป็นระยะนะครับ
มีรถควบคุมฝูงชนเข้ามาเสริมเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ประมาณเท่าที่สังเกตได้ก็ประมาณสักประมาณเจ็ดคัน
นะคะคุณผู้ชมคะไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันต่อเลยนะคะ
ก็คือย้อนเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นน่ะนะคะช่วงเวลาประมาณทุ่มสี่สิบห้านาที
อัธพลบัวพัฒน์หรือครูใหญ่แก่นำคนสำคัญก็ได้ขึ้นรถกระจายเสียง
พามวลชนจากแยกประทุมวันเดินไปตามถนนพญาไทย
มุ่งหน้าสู่แยกสามย่านเพื่อที่จะกลับบ้านพัก
ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้เปิดประตูทางเข้าด้านคณะสถาปัตยกรรม
มวลชนเดินผ่านนะคะก็ไปสู่ทางที่จะไปต่อรถ
โดยสารสาธารณะได้ไม่มีการปราศัยอะไรในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
แต่ทางจุฬาลงกรก็ได้ช่วยอำนวยความสะดวก
สำหรับการจะเดินทางกลับสำหรับมวลชนผู้ชุมนุม
ว่าอยากให้รัฐบาลปล่อยแกนนำที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้
ก็มาจับได้เลยไม่ขัดขืนประมาณสองทุ่มที่หน้า
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนายอัธพลแก่นำก็ประกาศยุติการชุมนุม
ก็บอกว่าที่จุฬาไม่มีสถานที่ให้ชุมนุมนะคะ
เคลื่อนย้ายไปที่จุฬาเพื่อความปลอดภัยเท่านั้นหลังจากนั้นก็ให้แยกย้ายกันกลับบ้าน
ขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกคนกลับบ้านแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่กลับมาอีก
พรุ่งนี้นัดรวมตัวกันอีกครั้งนี่คือการยืนยันจากทางแกนนำนะคะ
แต่ยังไม่ได้มีการบอกเวลาสถานที่อะไร